คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของผลกระทบจากโควิดนะครับ
ซึ่งทำให้หลายคนต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ
หรือว่าปรับชีวิตวิถีใหม่
มาดูเรื่องนี้ฮะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
และทำให้คนในโลกออนไลน์อมยิ้มได้
บางท่านก็เรียกว่าคุณลุงบางท่านก็เรียกว่าคุณตา ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะเอาของไปส่งลูกค้า
โดยมีคุณป้าหรือบางท่านก็เรียกว่าคุณยาย
นี่สะพายกระเป๋าสัมภาระของแกรปเนี่ย

เป็นผู้ช่วยฮะนั่งซ้อนท้ายแบบนี้
ไปกันสองสามีภรรยานะครับ
เจ้าของร้านอาหารซูชิที่จังหวัดสงขลา
ซึ่งลูกค้าเขาสั่งซูชิใช่ไหม
คุณตาและคุณยายกราฟฟู้ดก็มารับ
เจ้าของร้านซูชิบอกอดใจไม่ไหว

ให้คนในโลกโซเชียลได้ชื่นชมโมเมนต์น่ารัก

เจ้าของร้านซูชิได้โพสต์ภาพ

นั่งรอรับอาหารอยู่ที่ร้านเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้า

คุณลุงให้เหตุผลที่มาขี่แกรปส่งอาหารอย่างอารมณ์ดีว่า
ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลาน

ส่วนคุณป้ามาด้วยก็เพราะแกอยู่บ้านคนเดียว

แถมบอกด้วยว่าอายุนะ

อาจจะแบบโอ้โหเสียงแข็งแรงอยู่นะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถาม
คุณลุงที่ปรากฏในคลิปแล้วก็คุณป้าที่อยู่ในภาพ

ก็คือคุณลุงพีรพลอังควานิสอายุหกสิบสามปีนะครับ

ผมทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งมาตั้งแต่ปีสี่

ที่มาขี่รถส่งอาหารเพราะหากนั่งอยู่เฉยไม่ทำการทำงาน
จะดูไร้ค่าก็เลยตั้งใจหางานทำ
แต่ละวันก็จะขี่รถไปกลับประมาณยี่สิบกิโลเมตร

ส่วนคุณป้านะฮะชื่อว่าคุณป้าสุธิราบอกว่า
ตอนแรกลุงรับงานคนเดียวนะหลาน
แต่ด้วยความเป็นห่วงป้าก็เลยขอตามมาด้วย
อ๋อเป็นห่วงจะได้ช่วยเหลือด้วยเนอะ
น่ารักนะฮะก็ถือว่าเป็นการนั่งรถเที่ยวไปด้วย

คุณป้าขอบคุณทางบริษัทที่รับเข้าทำงาน
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้น
ส่วนเรื่องของแอปพลิเคชันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของอะไรนะโลกโซเชียล

หลายคนกลัวว่าคุณป้าจะงงหรือเปล่าคุณลุงจะงงไหม
บอกว่าไม่มีปัญหาเลยสำหรับป้ากับลุงนะครับ
เพราะถ้าเราเปิดใจรับสิ่งใหม่
เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่มีอะไรยาก

อายุมากหรือน้อยมันไม่จำเป็นหรอกว่าถามว่าคุณเปิดใจที่จะรับรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในหัวไหมเท่านั้นเองชีวิต

ตาเวลาขับนะเขาขับแล้วเขาจะเพลิน
เขาก็กลับบ้านกลับประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่ม
แล้วตอนหลังก็บอกเขาให้กลับสองทุ่มก็ยังไม่กลับ
ตอนหลังก็เลยบอกว่าแล้วก็ปฏิตาบอกว่า
อยู่บ้านเหงาคนเดียวเขาก็เลยบอกก็เลยพามานั่งรถ

ตอนนี้มีความสุขเพราะว่าเราวันนี้เราคือว่าไป
หาเงินไม่ได้แล้วไงแล้ววันนี้มานั่งตรงนี้แล้วก็หาเงินได้

เข้าไปสอบถามว่าคุณลุงคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
คุณลุงคุณป้าก็พูดแบบที่คุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
ผมไปเจออีกที่หนึ่งในโลกออนไลน์เขาบอกว่า
มีคุณตาที่บุรีรำอายุเจ็ดสิบชื่อตาชัยวิเลิศ
แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นพนักงาน
ช่วยสอนเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันอะไรต่าง
คุณตาบอกว่าเรียนรู้จนตอนนี้สบายแล้วนะฮะ
ออเดอร์มาลุงรับเละเลย
วันหนึ่งรับออเดอร์มาอย่างน้อยห้าออเดอร์
แล้วก็มากสุดประมาณสิบสามออเดอร์
ถึงสิบสาม รอบก็พอจะมีเงินใช้แล้ว

อย่างที่คุณป้าบอกค่ะแค่เปิดใจ
เปิดใจแล้วก็เรียนรู้ไปเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ